คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ

รถกระบะคันหนึ่งคุณเสียหลักฮะ

โอ้โหล้อเนี่ยกระเด็นออกไปเลยนะครับ
งานนี้ไอ้ไข่ช่วยด้วย

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมกระบะคันนี้นะฮะเสียหลักเลยฮะ
เอียงซ้ายมาแล้วสะบัดดริฟต์แล้ว
หลังจากนั้นตกร่องแล้วก็หมุนตลบอีก
ตอนแรกที่เห็นกระเด็นออกมาตกใจนึกว่าเป็นคน
ใช่ที่แรกที่วงแดงดิฉันก็เข้าใจว่าคน

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเอาล้อก็เรื่องของล้อว่ากันไป

แต่คนเป็นยังไงบ้างเราเป็นห่วงมากกว่า
คุณผู้ชมฮะวงจรปิดจับภาพได้เลย
กระบะคันนี้นะครับขับมาตามถนนสายสามศูนย์
ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

กระบะสี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่สามสาม

แล้วก็หลุดจากก้านล้อนู่นกระเด็นกระดอนไปนู่นนะฮะ
เข้าไปในรั้วของอาคารตรงนี้คุณ

แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านชาวบ้านนะคุณนะ

ทีนี้คนขับคุณคนขับรถกระบะคุณว่าเป็นไง
ก็สภาพแบบนี้น่าจะเจ็บหนัก
ครับคุณคุณทายผิด

คนขับรถกระบะนายชนลทานคงแสนคำอายุยี่สิบเก้าปี
ไม่มีอาการบาดเจ็บใดทั้งสิ้น

ได้ปกติอธิบายเหตุการณ์ได้ปกติ เหมือนปกติเลยคุณ
นี่น้องโชลทานบอกว่าผมขับมาอยู่ดีครับ
พอมาถึงล้อมันฟรีจริง

มันปื๊ดไปกับท้องถนนหลังจากนั้นเสียหลักตกข้างทางตกร่อง
แล้วล้อมันฟรีที่สองก็คือมันกระเด็นออกจากรถเลย
คุณพอเห็นแบบนี้แล้วอันนี้หรือเปล่าที่คุณบอกไอ้ไข่ช่วยด้วยไอ้ไข่ช่วยด้วย
ไอ้ไข่ช่วยด้วยเพราะไอ้ไข่ช่วยได้
คุณเขาโชว์ไอ้ไข่วัดศรีเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ดู
เหตุการณ์รถพุ่งลงข้างทางนะพี่เนาะครับผม

จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ครับผม โอ้โหสุดยอดครับ
เจ้าไข่จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่างที่บอกว่าต้องมีอะไรนะคุณ อะไรเข็มขัด
หลวงพ่อเข็มขัดนิรภัยแล้วก็หลวงพ่ออะไรอีก

ในการเตือนเราให้ขับรถดีด้วยนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องตรวจเรื่องของ